แต่ว่ามาอัปเดตข่าวคราวของครอบครัวนี้ก่อน
ครอบครัวฉัดบริรักษ์เป็นครอบครัวที่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะไปกันเป็นแก๊งเป็นครอบครัวเลย
น่ารักมากแท็กทีมกันไปพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
ล่าสุดพี่ชายคนโตอย่างเฮียบอยเนี่ยค่ะก็พาคุณแม่กับน้องนะคะไปตะลุยแดนปลาดิบกันอีกครั้งนึง
แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือแฟนคลับเนี่ยเขาตาดี
เขาไปเห็นแม่มคนสวยคนหนึ่งนะฮ

โดยเฮียบอยก็เลยออกมาชี้แจงว่าเดี๋ยว
คนนั้นเนี่ยเป็นครูสอนภาษาของน้องวันใหม่เท่านั้นเอง
ไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่ได้เป็นแฟนใครไม่ได้เป็นแฟนเฮียนะจ๊ะ
คนเขาแค่อาจจะแบบว่าสงสัยว่าเป็นใครมากกว่า

ถามว่าผมสนิทกับครูไหมก็คือ
ก็เป็นครูของน้องเราอะครับเวลาเราไปรับไปส่งน้องก็
เจออะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นเองแต่ว่าแม่แม่จะสนิทกว่าความจริงก็ไม่ได้
เชิงว่าอยู่ใกล้ผมตลอดก็คืออยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
คือเหมือนกับว่าทริปนี้พอคุณครูเขา
ได้ไปด้วยกันเหมือนเราก็เป็น host กึ่งก็เป็น host ในการที่
แบบว่า พาเขาเที่ยวอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่เคยไปญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
แบบนี้คนก็มีเชียร์บ้าง อ๋อไม่มีไม่มีไม่ได้
เคลียร์ครับไม่มีอะไรเป็นแค่คุณครูของน้องเราเฉย พี่บอยกลัวไหมแบบนี้จะไม่มีสาวๆคนไหนไปเที่ยวกับครอบครัวเราเลย สาวคนไหนเข้าใกล้มาก็มีข่าว จะมีใครไปเที่ยวกับครอบครัวผม
เขาเห็นตามข่าวเขาอาจจะมาถามเราเฉยว่าใช่หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเขาคุยกับเราเขาก็รู้เขาก็ได้คำตอบจากเราเองแหละ

เคลียร์นะคะเฮียบอยบอกแล้วว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แฟนคลับ
ก็อย่าเพิ่งคิดกันไปต่างนานาแต่ก็แหมเป็นธรรมดาแหละ
ถ้ามีหญิงแปลกหน้าอยู่ในกลุ่มของบ้านหนุ่มโสดขนาดนี้
เป็นใครก็คิด ถูกคุณ
ถ้าเกิดว่าใครจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกเขาเรียกว่าอะไรเป็นหนึ่งในแฟนตัวจริง
เพิ่มเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของบ้านนี้
ก็จะต้องมีเรื่องมีราวกับบรรดาแฟนคลับอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชม